เมื่อวานนี้นะคะถือเลิกงามยามดีนะคะ
ช่วงบ่ายช่วง สายนะคุณผู้ชมค่ะ ทั้งครอบครัวเลยค่ะ จ้ะ เออ
พี่เสกโลโซนะคะแล้วก็ภรรยาคุณการวิพากรค่ะ
รวมไปถึงนะคะเพื่อนพ้องพี่น้องเนี่ย
ค่ะก็นิมนต์เจ้าวาดนะคะแล้วก็พระจากวัดอเงินเขตสายใหม่ค่ะ
จำนวนห้ารูปมาทำบุญขึ้นบ้านใหม่
บ้านหรูเลขที่ แปดแปดแปดทับสี่สิบแปด ในหมู่บ้านเศรษฐศิริ

รยากาศอย่างที่เห็นเห็นไหมคะนี่นะคะชื่นมื้นมากนะคะ
มีพี่น้องญาติมิตรนะคะทั้งพ่อแม่นะคะ
แล้วก็น้องเดชนะคะน้องชายพิการเนี่ยค่ะ
รวมไปถึงผู้ใหญ่พี่ใหญ่นะคะกิติมศักดิ์
ในสมาชิกวงโลโซค่ะ
ใส่เสื้อสีเขียวนะคุณผู้ชมเดี๋ยวได้ดูกันนะคะ

นี่ไงหน้าตาชื่นมื้นขึ้นมาเลย

พี่เสกโลโซไม่สบายค่ะคุณผู้ชมนะคะ

แล้วก็พี่เสกเนี่ยทำหน้าที่ถวายเพลงผ้านะคะ
แล้วก็อาสาถือขันนมลเจิมยันตรงหน้าประตูบ้านค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยตนเองด้วยค่ะนะคะ

อยู่ดีพี่เสกก็คือใจดีขึ้นมา

ก็มีคุณการแล้วก็น้องเสือลูกชายคนโตนะคะ
เดตทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องการทำบุญนั่งสมาธิถวายเทียนพรรษา
รวมไปถึงการกลับมารวมตัวอีกครั้งของวงโลโซนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเลยนะคะเพิ่งไปเยี่ยมยายปลิวนะคะ
คุณแม่ของพี่เสกที่จังหวัดนครราชศรีมาด้วย เป็นยังไง

มีความสุขดี ได้ไหว้พระแล้วโอเคขึ้น เจอยายปิวเป็นไงบ้างคะคุณยายปิว แม่ก็ไม่ค่อย
สบายครับ สบาย ดีใจครับที่เราไปหา

พี่ยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่

จริงป่ะ จริงเหรอ เสกผอมลงจริงอะ คือออกกำลังกายไหมคะ

ให้ยามากินวันละสองเม็ด
ตอนนี้เริ่มรับงานแล้วค่ะงานแรกเดือนสิงหาค่ะ
ก็มีประมาณสามสิบงานแล้วมั้งค่ะ

วันนี้นักดนตรีก็มากันพร้อม
ค่ะ คือให้ฟังพี่เสกยาวๆเต็มๆนะคะ
เพราะว่านานทีปีหนจะให้สัมภาษณ์กันแบบว่าโอ้โห